ต่อที่หน้าจอทีวีฮะคอการเมืองต้องชมข่าวนี้เลย
ร้าวรับเปิดประเทศครับคือ ใครเป็นลุงตู่ ค่ะ
ก็ต้องบริหารหลายหน้าเหลือเกินบริหารประเทศบริหารการเมือง
บริหารพรรคการเมืองด้วย รอบนี้เนี่ยเหมือนคนในพรรคเนี่ย

เพื่อล้มกระดานเลือกเลขาคนใหม่
แล้วหัวหน้าหัวหน้าไม่มีใครกล้าแตะ
ล้มกระดานเลือกเลขาพักคนใหม่
เหมือนจะเป็นการล้มกระดานท่านธรรมนัฐพรหมเผ่าฮะ
เมื่อวานนี้เนี่ยลาออกกันอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว

มีท่านนายกเรียกรัฐมนตรีที่เป็นกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ

ไม่ใช่ธรรมเนียบนะฮะเข้าพบบ้านพลเอกประวิตร

มูลนิธิป่ารอยต่อฮะแต่ท่านนายกเนี่ยไปคุยที่นั่นด้วย
คุยกันเพื่ออะไรมีการยื่นใบลาออก
พอคุยปุ๊บกลับมามีการยื่นใบลาออกจากการเป็นกรรมการบริหารพรรค
ตามรายงานบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย
โดยกฎหมายแล้วลาออกเกินครึ่งหนึ่ง

คนนี้คือใครร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
หากกรรมการบริหารพักลาออกเกินครึ่งหนึ่ง ธรรมนัสท่านธรรมนัสปลิว
แต่กรรมการบริหารพักพลังประชารัฐเนี่ยมี ยี่สิบหก คนครึ่งหนึ่งคือ สิบสาม
ดังนั้นต้องลาออกสิบสี่เฮ้ยเก้าอี้เหนียว
เหมือนลาออกกันโดยไม่ได้นัดหมายดังนั้นไม่มากันตามนัด
ลากันแค่เก้าคนจริงต้องลา
สิบสี่เมื่อลาแค่เก้าคนท่านธรรมนัสยังคงเหนียวอยู่กับเก้าอี้นี้
แล้วใครลาออกบ้างก็เป็นรัฐมนตรีฝากฝั่งหนึ่ง
ฝากฝั่งที่ลุงตู่พอจะพูดจาปราศัยได้มีใครบ้างฮะ
ท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีอุตสาหกรรม

ว่าการกระทรวงการคลังและสสอีกสองท่าน
ชนบุรีคนหนึ่งนครศรีธรรมราชคนหนึ่ง

รวมทั้งหมดเก้าคนไม่ถึงครึ่ง
ดังนั้นยังไม่สามารถที่จะทำให้เก้าอี้ของท่านธรรมนัฐพรมเผ่าปลิวไปได้
พอลาออกแบบนี้คนไปรอลุงป้อมเลยฮะ
ในฐานะหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
ลุงป้อมบอกว่าเรื่องปรับโครงสร้างที่คุยกับนายก

แต่เรื่องที่มีการลาออกล้มกระดานเลือกเลขาใหม่
ลุงป้อมบอกลุงป้อมไม่รู้เรื่องนี้นะ

ป้อมแบบนี้เหมือนเปิดไฟเขียวให้คนเขาลาออกหรือเปล่า
รู้เห็นเป็นใจหรือเปล่าลุงป้อมก็เลยมีคำอธิบาย

ลังคิดอยู่นะ กำลังคิดอยู่
อะไรนะ ท่านนายกท่านนายกเนี่ยคือคุยกับท่านรองแล้วว่า ท่านรองเนี่ยพร้อมที่จะให้มีการปรับโครงสร้างในกรรมการบริหารพรรค ก็ที่ผมตอบไป
เมื่อกี้ไง ผมผมตอบไปแล้วผมตอบไปแล้วนะ ตอบไปแล้ว ยืนยันไหมคะว่าร้อยเอกธรรม พลเอกประยุทธ์จะเป็นหัวหน้าพรรคเองด้วยหรือเปล่า ไม่รู้ผมไม่รู้ไม่เห็นพูดกับผมเนี่ย ยังไม่ได้คุยกัน คุยกันแล้วแต่ว่าไม่เห็นพูด
ยังไม่รู้ไงผมก็ดู

ยังไม่รู้ไงถามอะไรท่านก็บอกยังไม่รู้
คือตอนที่เมื่อวานสื่อเนี่ยหลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จนะคะพลเอก
พลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านเรียกหกรัฐมนตรีเข้าไปนะคะ

พูดว่าอะไร มันยังไม่จบ มันน่ะมันยังไม่จบ พูดอะไรนะฮะ มันยังไม่จบ
ก็มันเป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องโพธรรมนัฐ
พอเป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องนี้มันก็เลยยังไม่จบ
อันนี้มาจากเสียงของท่านนายกประยุทธ์จันโอชานะครับ
แต่ตามรายงานที่บอกว่ามันไม่มีอะไรมันแค่คิดแต่ยังไม่ได้การทำอะไร
แต่พอลาออกจากกรรมการบริหารพรรคของเก้า เก้ารัฐมนตรีแปด หกรัฐมนตรีแล้วอีก

วันพรุ่งนี้คือ ยี่สิบแปด ตุลาคม
พลังประชารัฐนัดประชุมด่วนฮะ
ประชุมด่วนเพื่อหารือทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว
เหมือนประหนึ่งว่าในวันพรุ่งนี้ที่จะมีการประชุม

การประชุมจะหาคนลาออกเพิ่ม
ก่อนหน้านั้นคือให้จับตาวันนี้ได้เลย
วันนี้เนี่ยอาจจะมีลาออกเพิ่มจนครบจำนวนเกินครึ่ง
ถ้าเป็นแบบนั้นกรรมการบริหารพักปลิวไปทั้งหมดแล้ว
เลขาก็อยู่ไม่ได้เหก็อยู่ไม่ได้หัวหน้าก็อยู่ไม่ได้
และคนที่เต็งหนึ่งจะมานั่งเก้าอี้เลขา
สมมุติถ้ามีใหม่นะแทนท่านธรรมนัสพรหมเผ่าก็คือท่านสุชาติชมกลิ่น

เพราะฉะนั้นรู้จักมักคุ้นกับบรรดาสอสอมากมาย

สสพักอื่นเนี่ยท่านก็เป็นมือประสานสิบทิศ

แล้วไปไปมาไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้ฮะ
เรื่องถึงขั้นหัวหน้าพักคนใหม่
มีรายงานว่าเฮ้ยลุงป้อมอาจจะไปเหมือนกันนะ

ลุงตู่เดี๋ยวจะนั่งเองเลย

ส่วนท่านธรรมนัฐพรมเผาเป็นยังไง

ไม่มีปัญหาคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
เหมือนกับมีการพยายามที่จะบั่น
พยายามที่จะทอนสรรพกำลังของท่าน
และพยายามที่จะดีดท่านให้พ้นจากเก้าอี้เลขาพลังประชารัฐ
ท่านบอกไม่หวั่นไหวไม่หวั่นไหวไม่บรรทอน

ที่นี่ก็คือที่ทำการพลังประชารัฐด้วย
เดินหน้าเจอหน้า

ใครจะอยู่ใครจะไปมันยังไม่จบ

มันเลยกำลังจะจบแล้วฮะ
ต้องไม่ดื้อนะต้องไม่ดื้อ

ถึงจะไปกันได้
นี่คือการเมืองจริง ค่ะนึกถึงคำของแกเลยนะท่านธรรมนัสเนี่ยถ้าล้มผมได้ก็ล้มรัฐบาลได้